ท่านผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ
เธอก็อายุสี่สิบกว่าแล้วมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนไทยนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีแฟนเป็นสาวธอมแล้วก็เลิกรากันไป
แต่ปรากฏว่าสาวธอมคนนี้ไม่ยอมเลิก วันหนึ่งก็ หาจังหวะกลับมาหาที่บ้าน
มาขอนอนค้างที่บ้านด้วย ทำทีเป็นแบบนั้น
พอเธอเผลอเนี่ยฮะถูกทำร้ายซะจนโอ้โหบาดเจ็บสาหัส
ค่ะเธอรู้สึกแค่ว่ามีของแข็งมากระแทกที่หัว

แล้วหลังจากนั้นเธอบอกเธอไม่รู้สึกตัวอีกเลยนะ
รู้สึกตัวอีกทีคือที่โรงพยาบาลแล้วเธอกลายเป็นคนทุกพลภาพเลย
ใช่ใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้แล้วไม่เหมือนคนแบบปกติ
อาการครบสามสิบสองแล้วเพราะว่าที่โดนเข้าไปเนี่ยนะทั้งกระโหลก
ศีรษะแตกกระดูกใบหน้าแตกกรามหักสองข้างนะ จมูกหัก
สะโพกก็ฉีกนะ คือเอาเป็นว่ากลายเป็นคนทุพพลภาพ
เพราะถูกสาวธอมทำร้ายร่างกายเพราะขอเลิกแล้วเขาไม่เลิก
นะเธอบอกว่าเธอก็ขอเลิกเพราะว่าสาวธอมคนนี้ก็ทำตัวไม่ดีนะ
แล้วเธอไปมีแฟนใหม่เป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็มาถูกทำร้ายแบบนี้
คดีผ่านไปสองเดือนยังไม่คืบหน้าเพราะเธอต้องการความเป็นธรรม
ตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักนะครับครอบครัวที่เคยทำมาหากิน
เลี้ยงดูครอบครัวได้เธอก็ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อกจากเธอถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแล้ว
ธอมที่ทำร้ายเธอยังเอาทรัพย์สินเธอไปด้วย
นะ อันนี้คือภาพก่อนโดนทำร้ายกับภาพปัจจุบัน นะ ค่ะ
จะเห็นว่าคือรูปร่างหน้าตาเนี่ยบวมปูด
บ้านพักของเธออยู่ที่พระนครศรียุธยานะครับ

คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ

ไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพระนครศรียุธยา
ซึ่งได้เรียกนางบุญช่วยศรีโชธอายุสี่สิบสามปี
ผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายและลูกชายวัยสิบเจ็ดปี

เปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะคะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
บอกจากที่เธอเป็นเสาหลักของครอบครัว

ตอนนี้คนในครอบครัวต้องมาคอยพยุงคอยช่วยเธอ
ลูกชายก็เพิ่งสิบเจ็ดใช่ไหม
เนี่ยเคยมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนไทย

รับนวดตามบ้านตามที่ต่างเนี่ย
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย

เพราะคนคนเดียวนะความจริงก็ไม่เกี่ยวว่าจะเป็น
ผู้หญิงหรือว่าธอมหรือว่าผู้ชายอะไรยังไงเนี่ยนะ
นางบุญช่วยบอกว่ารู้จักกับนางสาวราพันธ์แก้วจันทร์
ซึ่งเป็นสาวธอม

คบหากันแต่ว่าตอนหลังมาเลิกรากัน
แยกกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
แล้วเธอก็ไปมีแฟนใหม่ซึ่งเป็นผู้ชาย ที่ทำอาชีพหมอนวดแผนไทยด้วยกัน
แต่ต่อมานางสาววราพันธ์ทอมสาวคนนี้เนี่ย กลับมาขอคืนดีซึ่งเธอปฏิเสธ
แล้วก็บอกว่าเธอมีแฟนใหม่แล้ว อีกฝ่ายก็ทำท่าไม่ยอม แล้วก็ทะเลาะกันมาตลอด
แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่ง ทำทีมาที่บ้านเธอมาขอนอนพักค้างแรมที่บ้าน
เธอก็ไม่คิดอะไรมากไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็อนุญาตให้นอนพักที่บ้าน
ช่วงกลางคืน นางสาวราพันธ์ธอมสาวอดีตแฟนเนี่ย ไปซื้อเหล้ามาสองขวดเอามาดื่ม
แล้วคืนนั้นก็มีการพูดขู่เอาไว้ว่าอย่างพี่นี้เนี่ยน่าตาย ถ้าพี่ไม่ได้คนอื่นก็อย่าได้
อะไรประมาณอย่างเนี้ย เช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่เธอกำลังยืนเลือกเสื้อผ้าจะใส่ตามปกติ
รู้สึกเหมือนกับว่ามีของแข็งมากระแทกที่ศีรษะด้านหลังอย่างแรง แล้วเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
ฟื้นอีกทีก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาแล้ว
คุณบุญช่วยบอกว่าหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาหมอแจ้งว่าเธอมีบาดแผลที่บริเวณกระโหลกศีรษะ
แตกที่ด้านหลัง แตกเป็นบริเวณกว้างและลึกเย็บกว่าห้าสิบเข็ม
กระดูกใบหน้าแตกกรามหักสองข้างต้องดามเหล็กดั้งจมูกหักเบี้ยว
ฟันหน้าหักไปสามซี่ ริมฝีปากบนฉีกขาดต้องเย็บหลายเข็ม
เหมือนเป็นคนปากแหว่ง เนี่ยฮะ บริเวณสะโพกด้านซ้ายก็ฉีกต้องเย็บหลายเข็ม ค่ะ นี่ไง
แล้วยังมีแผลตามร่างกายอีกหลายแห่ง นอกจากนี้ยังพบว่า
สร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
เงินสดอีกสองพันบาทของเธอหายไปด้วย
ขณะนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เธอต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
ไม่คิดว่าคนคนนี้จะทำกันได้ลงคอขนาดนี้
อกจากนี้ตอนนี้เธอยังเดือดร้อนอีกมาก
เนื่องจากหลังเกิดเหตุไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จากคนดี
ต้องกลายเป็นคนทุพพลภาพก่อนหน้านี้เคยแข็งแรงใช้ชีวิตได้โดยตัวเองต้องมามีคนคอยพยุงอยู่ตลอดเวลา เธอบอกว่าตอนนี้สงสารที่สุดคือสงสารลูก
เพราะว่าปกติแล้วเธอต้องเลี้ยงดูลูกเป็นหัวหน้าครอบครัว
ตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปหมดแล้วกลายเป็นว่าเธอต้องมาพึ่งพาคนอื่น
พอรุ่งขึ้นเช้ามาก็ชงกาแฟกินเหมือนเดิม
ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำกัน
ก็ทำเล็บให้เขาเล็บมือเล็บเท้า
พอเสร็จก็เข้าไปอาบน้ำแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงแล้ว
เตรียมตัวจะออกข้างนอกแล้วเพื่อจะไปนวด
ผลสุดท้ายเขาก็อยู่ข้างนอกค่ะคืออยู่ในบ้านนั่นแหละ
แล้วพี่ก็เข้าไปอาบน้ำอาบเสร็จพี่ก็จะไปหาเสื้อผ้าใส่ ที่ตู้
ปรากฏว่าปากเข้ามาที่หัวแบบอย่างแรงมาก

เขาอยู่ในห้องแล้ว แต่คือไม่เอกใจว่าเขาจะทำร้าย
อยู่ดีพี่ก็หาเสื้อผ้าไม่ได้สนใจมองแต่เสื้อผ้าในตู้จะใส่
ปากเข้ามาจนนิ่งไปเลย

คือเขาเล่นเราน่วมแล้วอะ คือเหมือนกับว่าเขาตีเราแล้วแล้วเขาซ้ำ
จากผ้าห่มที่อยู่ที่ที่นอนมาคุมเราเลือดนอง
ทำไมเขาทำกับเราได้ทั้งที่เราดีกับเขามาตลอด
เราดีกับเขามาตลอดระยะเวลาสี่ปีที่คบกัน

แต่ถามว่าตอนนี้ แย่มากสำหรับร่างกาย จิตใจ
ในด้านการเงินลูกไปโรงเรียน
เพราะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องดูแลลูก
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่กับเราหมด
แต่ณเวลานี้ เราทำอะไรไม่ได้เลย
คือลูกก็ลำบากไปด้วยทำให้เราก็คิดมาก
ถามว่าเคยคิดอยากตายไม่อยากอยู่
ยิ่งตอนเรื่องยังไม่ถึงที่
ที่นี่ก็ไม่อยากอยู่อยากตาย
เพราะว่ายังไงเราก็ลำบากอยู่แล้ว
เราอยู่ไปก็ไม่มีความหมายก็คิดอย่างนี้
ลูกชายก็อายุแค่สิบเจ็ดเองนะคะ
ลูกชายบอกว่าช่วงเกิดเหตุตอนกลางคืนเนี่ยตัวเองนอนอยู่ข้างบน
ได้ยินเสียงแม่ทะเลาะกับธอมคนนี้แต่ไม่ได้ลงมาดู
พอรุ่งเช้าลงมาดูก็เจอว่าแม่นอนจมกองเลือด
หายใจรวยรินอยู่บนพื้นห้องก็รีบโทรแจ้งกู้ภัย
แจ้งเจ้าหน้าที่อนามัยให้มาช่วยแม่นำส่งโรงพยาบาล
ลูกบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว
ทำไมต้องทำแบบนี้กับแม่ของเขาด้วยนะคะ
ตอนนี้แม่กลายเป็นคนทุกผลภาพ
ไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเหมือนเมื่อก่อนได้
ไม่สามารถไปทำงานได้หาเงินมาส่งเสียลูกๆไปเรียนหนังสือ

ก็ต้องทำงานพาสไทม์ค่ะ
ก็ลูกบอกว่าต้องทำงานเสริมเพื่อ หาเงินเลี้ยงครอบครัวไปด้วย ครับ
คือแม่ผมไม่เคยมีศัตรูหรือว่าไม่เคยมีคู่อลิ

เพราะเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังตามที่ออกข่าวไปเมื่อวาน
ว่าเขาก็เห็นว่ามันออกไปตอนเก้าโมงครึ่งแล้วปิดบ้านหมด
แต่คือว่าแต่ละคนก็บอกผมว่าให้ใจเย็นไว้ก่อน
คิดถูกแล้วล่ะนะใจเย็นก่อนเราไปทำร้ายเขา

พันตำรวจเอกอนุสรวยาคำผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรพระนครศรีอยุธยาก็เลยบอกว่าตอนนี้ตำรวจ
รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับนางสาววราพันธ์ผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
เบื้องต้นนางสาววราพันธ์จะถูกแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งถ้าได้ตัวมาแล้วจะต้องมีการสอบสวน
ถ้ามีเหตุเชื่อได้ว่าตั้งใจที่จะเอาให้ถึงชีวิต
เอาให้ถึงตายเนี่ยนะก็จะเพิ่มข้อหาเป็นพยายามฆ่า

เดี๋ยวตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างถึงที่สุดนะคะ อืม
ก่อนอื่นจับให้ได้ก่อน นะจับให้ได้ก่อน ค่ะ

ใช่แล้วเขาก็กลัวไงคะกลัวว่าจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาอีกหรือเปล่า
ถูกต้องต่อให้จับได้นะติดคกติดคุกก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ชีวิตเขาเป็นอย่างนี้ไปแล้วมีปัญญาไปเยียวยาเขาหรือเปล่า
ใช่ไหมชีวิตเขาต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกตลอดชีวิตหรือเปล่า